ส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับอย่าคิดว่าน้ำตื้นจะไม่อันตรายนะ
คือคุณป้าคนนี้ออกไปหาหอยกาบแล้วปรากฏว่าอาจจะลื่นหรือว่าวูบนี่แหละ
หัวฟาดพื้นแล้วก็ตายตรงนั้นเลยครับ
คือคนไม่เห็นไงจังหวะที่ล้มแล้วหัวฟาดเนี่ยคงจะหมดสติ
จุดนี้เนี่ยคือน้ำเนี่ยประมาณสักแค่ประมาณไม่ถึงหัวเข่าอะครับ แล้วหน้าคว่ำครับไม่รู้ด้วยนะว่าที่วูบเนี่ยคือล้มหรือวูบเองแต่แกหน้าคว่ำลงไปใช่ไหม
หรืออะไร เหตุการณ์นี้ตำรวจโรงพักลานสักครับในพื้นที่อุทัยธานีไปตรวจสอบทันที
รับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ในคลองตรงจุดนี้
สนองครับนอนคว่ำหน้าอยู่ในคลองน้ำคอนกรีตตรงจุดนี้นะฮะ
อยู่ติดกันกับหน้าวัดการอดบ่วงในพื้นที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ความลึกของน้ำอย่างที่ผมบอกไม่ได้ลึกมาก สามสิบ เซน ค่ะ
ไม้บรรทัศน์ก็ประมาณสัก หน้าแข้งอะนะฮะกว้างสองเมตร
แล้วห่างไปไม่ไกลเนี่ยจะไปเจอเหมือนกับกระป๋องสีดำๆชาวบ้านในพื้นที่เรียกกระแป๋งนะ
เดี๋ยวลองดูภาพนะฮะในกระแป๋งมันจะมีหอยกาบอยู่
นี่กระแป๋งแบบนี้เห็นไหมฮะแล้วมันมีเหมือนกับเป็นปูนขั้นพอดี
ก็เลยเป็นฝ่ายน้ำล้นและนี่คือหอยกาบที่ผู้ตายคือป้าหนองเนี่ย
แกไปตามหาแกจะงมหาหอยกาบแบบนี้ครับ แล้วก็มาตายซะก่อน
พี่สาวผู้ตายบอกว่าน้องเนี่ยมีอาชีพรับจ้างวันไหนถ้าว่างไม่มีงาน
จะออกมางมหอยเอาไปกินบ้างเอาไปขายบ้างน้องเป็นคนติดเหล้า
อันนี้พี่สาวบอกนะครับดื่มอยู่บ่อยๆแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนออกมาหาหอยกาบวันนี้ค่ะ
น้องเนี่ยดื่มมาก่อนไหมเมาหรือเปล่าไม่รู้จริงมารู้อีกที
อ้าวน้องตายซะแล้วลองฟังครับ
ไม่ทราบว่าออกมากี่โมง แล้วแกกินเหล้าอะไรไหมกินเหล้ามีไหม ชอบเมาป่ะ ชอบเมาชอบกินเหล้าอยู่ ชอบกินเหล้า
แต่มันเช้าเมาป่ะไม่รู้ เขากินเหล้าใช่ไหมแล้วก็มางมหอย อืมงมทุกวันไหมคะ เพิ่งมาวันเนี้ย
ตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นไปเจอแผลบริเวณหน้าผากด้านซ้ายอะครับ
คาดว่าตายมาแล้วสามชั่วโมง

อาจจะลื่นครับหรืออาจจะวูบ
ทำให้ตกลงมาในคลองแล้วหัวไปกระแทกคอนกรีต

ขาดอากาศหายใจคือจมน้ำแล้วก็สิ้นใจตายครับ
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายก็นำร่างส่งประกอบพิธีทางศาสนา